มันมีกระแสข่าวออกมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมและคุณสองคนนี่
คือเรื่องว่ามีนักข่าวโทรไปสัมภาษณ์
แล้วอยู่ในงานวันเกิดเหตุด้วย
ใช่ พันธุ์ตำรวจเอกจริงมีสามคนเท่านั้นเอง
ก็คือทางด้านของผู้กำกับเบิ้ม
ภูมิกับเบิ้มคนหนึ่งและยศพันธ์ตำรวจเอกนะครับ
อีกคนนึงก็คือในส่วนของ ตำรวจของสพนครปฐม
เป็นภูมิกับเหมือนกันนี่ก็ยศพันธ์ตำรวจเอกนะครับ
และอีกคนนึงก็เป็นภูมิกับสนพญาไทย
นี่ก็ยศพันธ์ตำรวจเอก
ข่าวออกมาว่าตำรวจยศพันธ์ตำรวจเอกนายหนึ่ง
ขู่โป้งนักข่าวโป้งนี่ไม่ได้หมายถึงงอนนะ

ใช่คือลักษณะเหมือนนักข่าวท่านนี้นะคะ
โทรไปสอบถามเรื่องของคดีนี้
แล้วก็บอกว่านี่เป็นนายตำรวจยศสูง
แล้วลักษณะเหมือนกับบอกว่าไม่ต้องโทรมาแล้วนะ
ตายไปอีกคนแล้วจะโทรอะไรอีกจะให้ตายเพิ่มอีกเหรอพอหรือยัง
แล้วมีลักษณะพูดคำว่าถ้าเจอพี่ก็ไม่ต้องมาสัมภาษณ์

เจอที่ภาคเจ็ดไม่ต้องเข้ามาสัมภาษณ์พี่ แล้วนะ เออ ไม่ต้องมาสัมภาษณ์นะ ไม่งั้นเดี๋ยวปืนมันจะลั่นประโยคนี้แหละ
เรื่องของเรื่องนะกรณีการแชร์ภาพ
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกนายหนึ่งอยู่ที่โรงพยาบาล
หลังจากที่ทางด้านสารวัตรสิวถูกยิงในงานเลี้ยงกำนันนกนะครับ
โดยก่อนหน้านี้พันธ์ตำรวจเอกนายนี้
เคยให้สัมภาษณ์ว่าหลังเกิดเรื่องได้ช่วยทันทีนะ
เคลื่อนย้ายสารวัสสิวออกจากจุดเกิดเหตุไปโรงพยาบาล
โดยให้อดีตลูกน้องซึ่งเป็นตำรวจทางหลวงเป็นผู้ขับรถ
เพราะออกจากพื้นที่มานานไม่ชำนาญทางแล้วนะฮะ
และเกรงว่าอาจจะมีชุดติดตามของกำนันนกมาตามเก็บงาน
ก็เลยรีบให้ลูกน้องพาออกจากจุดเกิดเหตุ
และมุ่งตรงไปที่โรงพยาบาล
แต่ทีนี้พอมีการแชร์ภาพนี้และให้สัมภาษณ์ครั้งแรกออกมาแบบนี้

ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาล
พบว่าพันธ์ตำรวจเอกนายนี้

ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีของคืนวันเกิดเหตุ
ไม่ได้มาพร้อมกับรถของสารวัตรสิวที่บาดเจ็บ
แล้วมาถึงโรงพยาบาลเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที
ถือว่าพันธ์ตำรวจเอกนายนี้เดินทางมาถึงโรงพยาบาล
ช้ากว่าการให้สัมภาษณ์ครั้งแรก ยี่สิบสี่ นาที ค่ะ
คนในโลกออนไลน์มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ้า
ให้การไม่ตรงกับที่เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
ว่าตัวเองขึ้นรถมากับผู้บาดเจ็บก็คือสารวัตรสิวเลย
แต่เมื่อตรวจสอบภาพวงจรปิดที่โรงพยาบาลปรากฏว่า
ไม่ได้เดินทางมาพร้อมกับรถของคนเจ็บ
มาในภายหลังหลังจากนั้นถึงยี่สิบสี่นาที
ทีมข่าวสื่อหนึ่งเขาเลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปสอบถาม

เพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น

ทันทีเมื่อทีมข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามตำรวจนายนี้
ตำรวจนายนี้เลยบอกแบบนี้ไม่สะดวกให้ข้อมูล
ไม่ต้องโทรมาแล้วตายไปอีกคนแล้ว
จะให้ตายเพิ่มอีกเหรอพอหรือยังจะให้ตายเพิ่มอีกกี่คน
ถ้าเจอที่ภาคเจ็ดก็ไม่ต้องมาสัมภาษณ์แล้วนะ
เดี๋ยวปืนมันจะลั่นใส่พวกเองนะ
นี่คือคำพูดของพันธ์ตำรวจเอกนายนี้
โอ้โหฟังแบบนี้แล้วเราเองก็สะดุ้งเหมือนกัน

ทีนี้ทางด้านรองโจ๊กค่ะท่านบอกว่า
ผู้สื่อข่าวไปถามท่านไงว่าท่านมีเรื่องการข่มขู่นักข่าวท่านว่ายังไง

ให้เอาอย่างนี้ให้นักข่าวไปแจ้งความดำเนินคดีเลย
และให้มาบอกผมเดี๋ยวต้องสั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้
ลองฟังเสียงท่านรองโจ๊กค่ะ ครับ
ไปพูดข่มขู่นักข่าวต่างๆนะผมก็ต้องเรียกว่าประเด็นเหล่านี้นะครับนะก็อาจจะเกิดจากความเครียดของเขานะฮะแต่ถ้านักข่าวคนไหนติดใจก็สามารถแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีที่ผมได้ นะครับเรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะฮะ
ส่วนวันนี้นะฮะนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะฮะ
ก็ในฐานะกำกับดูแลคณะกรรมการ
ราชการตำรวจหรือว่ากตรเปิดเผยถึงความคืบหน้า
ในการเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มารายงานความคืบหน้าคดีนี้นะครับ

ว่าวันนี้กองพิสูจน์หลักฐานจะสามารถชี้ชัดได้ว่า

นักข่าวยังถามนายกนะจะให้ความมั่นใจเรื่องการปราบผู้มีอิทธิพลได้ยังไงคะท่าน
นายกบอกว่าได้คุยกับคณะรัฐมนตรีเรื่องอิทธิพลของกลุ่มทุนหรือว่ามาเฟีย
จริงรัฐบาลไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเพราะว่าประชาชนก็กังวลมาก
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ยอมรับไม่ได้
ยืนยันว่านายกจะจัดการเต็มที่จะทำทุกอย่างที่มีอำนาจ
เพื่อไม่ให้เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นอีก
ใช่เพราะว่านักข่าวบอกว่าตอนที่สัมภาษณ์นายกเรื่องนี้นะ
คือหน้าตาท่านขึงขังเลยนะกล้าวเลยนะจะจัดการเด็ดขาด
ปล่อยให้อิทธิพลครอบงำการทำงานของตำรวจ
ไม่ปล่อยให้มาเฟียครอบงำเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ต้องรอพบตรแถลงคดีนี้ ให้เสร็จสิ้นก่อน

นี่เห็นว่าล่าสุดเนี่ยนะคะทางรองโจ๊กเนี่ยค่ะ
ก็มีการแจ้งข้อหาพลเรือนอีกห้าคนนะคะ

ก็คือมีในเก่งในเก่งคนที่เอาปืนไป

ในโบ๊ทคนที่เอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งน้ำ
แล้วก็ลูกน้องกำนันนกที่ร่วมกันทำลายหลักฐาน

บุคคลในที่เกิดเหตุสรุปชัดเจนวันนี้
ก็คือตำรวจ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด พลเรือนอีก ยี่สิบ
แล้วก็รอผลการตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์นำข้อมูลมาประกอบกันนะ
ถ้าดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ได้ดึงคลิปภาพวงจรปิดมาได้

ใช่แล้วก็รองโจ๊กบอกว่าตำรวจเองจะทำงานร่วมกับ
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
จำได้ไหมคุณชาดาที่คุณอนุทินมอบหมายให้
วันนี้บุคคลในที่เกิดเหตุเนี่ยสรุปจบชัดเจนแล้วนะครับว่า
เพิ่มอีกสิบเจ็ดนายนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการสืบสวนเนี่ยเราก้าวหน้าไปเยอะนะครับ
แต่ว่าการสอบสวนเนี่ยเราจะต้องรอในส่วนของเซเวอร์
เราถึงจะทราบว่า จะต้องดำเนินคดีกับใครบ้างนะครับนะเพราะ
ท่านก็ คุยกับผมเพราะส่วนตัวก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว
นะครับนะท่านก็ ฝากเรื่องให้ให้สแกนผู้มีอิทธิพลทั้งหมด

โดยใช้อำนาจหน้าที่ในส่วนกระทรวงมหาดไทยมาร่วมนะครับ

ต้องรอการสรุปสำนวนคดีทั้งหมดก่อนนะฮะ
ถือว่าเป็นคดีที่อุกอ่านจริงนะครับ